จะพาคุณผู้ชมไปดูความเคลื่อนไหวล่าสุดภายในวัดพระธรรมกาย
ซึ่งล่าสุดนะครับยังคงมีเจ้าที่ของวัดรวมทั้งพระลูกวัด
ดูแลความปลอดภัยอย่างเข้มงวดมากขึ้นด้วย
รวมทั้งมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพิ่มถึงยี่สิบตัวนะครับ
รายงานสดมาจากวัดพระธรรมกายจังหวัดปฐุมธานี
บริเวณรอบวัดพระธรรมกาย
ตึงกำลังในการเข้าดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเต็มกำลังทุกจุด
ค่ะขณะที่เจ้าขณะที่ทางวัดพระธรรมกายนะคะ

หลังมีการประชุมที่จะนำกำลังเข้าจับกลุ่ม
แม้จะอ้างว่าการเพิ่มมาตรการในการรักษาความปลอดภัยในครั้งนี้นะคะ
เป็นเพียงแค่การป้องกันมือที่สามที่จะเข้ามาสร้างสถานการณ์เท่านั้นค่ะ
จากการสำรวจโดยรอบวัดพระธรรมกายตำบลคลองสองอำเภอคลองหลวงจังหวัดประทุมธานีนะคะ
ก็พบว่าที่บริเวณประตูห้าและประตูหกก็ได้มีเจ้าหน้าที่ของทางวัด
รอปภและพระสงฆ์จำนวนหนึ่งคอยตรวจตาดูแลรักษาความปลอดภัยบริเวณประตูทางเข้าอย่างเข้มงวดค่ะ
โดยมีการนำลวดหนามมาวางบนกำแพงรอบฝั่งอาคารร้อยปี
คุณยายมหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง
ส่วนที่บริเวณประตูโบสถ์ฝั่งถนนเรียบคลองสามซึ่งเป็นจุดที่มีรถแบ็คโฮจอดขวางประตูอยู่นั้น
ก็ได้มีการติดกล้องวงจรปิดเพิ่มขึ้น
และได้มีการนำผ้าเทปดำมาปิดพรางไว้ตามต้นไม้นะคะ
พร้อมห้ามไม่ให้สื่อมวลชนเดินทางเข้าไปบันทึกภาพได้ค่ะ
ด้านพระมหานพพรปุญญชโยผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักสื่อสารองค์กรวัดพระธรรมกาย

ซึ่งเป็นจดหมายจากสมัชชาสงฆ์เถระวาสโลก
ที่ได้ส่งจดหมายเป็นหนังสือถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
โดยได้มีการระบุใจความสำคัญนะคะ
กระทำการละเมิดทางกฎหมายหลายประการ
รวมถึงได้ออกหมายจับด้วยเหตุเพียงแค่
พระธรรมชโยไม่ไปพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกเท่านั้น
ทั้งที่ทางฝ่ายกฎหมายของทางวัดนะคะ
ยื่นคำร้องต่อกรมสอบสวนคดีพิเศษไปแล้ว
ว่าพระธรรมชโยมีอาการอาภาษณ์กระทันหัน
ซึ่งทางกรมสอบสวนคดีพิเศษก็ได้ปฏิเสธคำร้อง
และยืนกรานที่จะออกหมายจับ
นั่นเป็นการกระทำที่ละเมิดสิทธิของผู้ป่วยอย่างชัดเจน
จึงอยากให้นายกรัฐมนตรีเข้ามาตรวจสอบเพื่อหาสันติวิธีและดำเนินการอันเหมาะสมค่ะ
ส่วนการที่ทางวัดพระธรรมกายนะคะได้ติดลวดหนามบนรั้วนั้น
พระมหานพรก็ได้ระบุเหตุผลค่ะว่า
เนื่องจากบริเวณดังกล่าวเป็นรั้วที่มีความสูงไม่มาก
โดยปกติก็จะได้มีการจัดกำลังเจ้าหน้าที่คณะสิทธิ์และพระสงฆ์
คอยตรวจตาบริเวณรอบวัดอยู่แล้ว
ขณะที่ได้มีการติดกล้องวงจรปิดเพื่อเป็นรักษาความปลอดภัย
ซึ่งหากมีบุคคลที่สามเข้ามาฉวยโอกาส
แม้ว่าจะเป็นภาพที่ดูขึงขังนะคะ
แต่ก็ยืนยันว่าจะไม่เกิดความรุนแรงอย่างแน่นอนค่ะ
ทั้งนี้นะคะทางวัดพระธรรมกายค่ะ
พร้อมทั้งได้มีการยืนยันค่ะแล้วก็ระบุค่ะ
พระธรรมกายแห่งนี้นะคะก็สามารถเข้ามาได้ตลอดเวลาค่ะ
พลอยสจิฤทธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดพระธรรมกายค่ะ